มาดูเรื่องนี้กันหน่อยการเข้าห้องน้ำในปั๊มดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยปลอดภัยซะแล้วสำหรับผู้หญิง
มาอีกแล้วเหรอคะช่วงนี้บ่อยจังเลย บ่อยมาอีกแล้วนะคะ
อันนี้เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปเข้าห้องน้ำในปั๊มแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังช่วยตัวเองอยู่ห้องข้าง
อ่า ทีนี้พอถูกจับได้นะคะหน้ายิ้มเดินออกมาทำหน้าทะ เลนใส่เอา ไม่สำนึกเลย
ไม่สำนึกไปดูคลิปกันเลยค่ะ พี่ไม่หัวเราะค่ะพี่เข้าห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้
เนี่ยห้องน้ำผู้หญิง แล้วพี่มาทำอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่กินน้ำไม่ได้
น่ากลัวมากนะคะ คือกลางวันแสกไงตอนแรกดิฉันคิดว่าเหตุเกิดกลางคืน
ถ่ายออกไปเอ้ากลางวันแสกเลยอะแล้วทำแบบหน้าตาเหมือนไม่มีอะไรเกิด
ใช่ค่ะแล้วผู้หญิงคนที่เจอเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ แล้วดูจากสีหน้าสีตาแล้ว ค่ะ
หนุ่มคนนี้แทบจะไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะคะที่เข้าไปช่วยตัวเองอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงอะค่ะ
เดินหน้าเป็นไปเปิดก๊อกน้ำดื่มกินหน้าตาเฉยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนเล่าไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันหน่อย เหตุการณ์ก็คือเนี่ยเจ้าของเจ้าของคลิปเขาเข้าห้องน้ำไปทำธุระส่วนตัวในปั๊มแห่งหนึ่ง
ระหว่างนั้นเธอเหลือบไปเห็นรองเท้าผู้ชายโผล่ออกมาจากช่องเนี่ยค่ะเป็นช่องระหว่างห้องน้ำติดติดกันอะ
ตัวเขาก็เลยก้มไปดูปรากฏ ว่าไปเจอภาพเนี้ยค่ะ กำลังเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ โอ้ย
คือไม่รู้แอบดูเราด้วยหรือเปล่าอย่างนี้นะอยู่ห้องข้างอะ
เธอเห็นภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยพอก้มไปดูเห็นภาพนี้นะตกใจทำอะไรไม่ถูก
ก็เลยวิ่งออกไปไปเรียกเด็กปั๊มให้โทรเรียกตำรวจเข้ามา อืม
ทีนี้ตำรวจมาเนี่ยนะคะนายคนนี้ก็ยังอยู่ในห้องน้ำอะนะคะ
ไม่ได้หนีไปไหนหรอกอ๋อยืนตอนแรกนั่งไง
เสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้ว ยืนออกมาจากห้องน้ำละ
มีอาการท่าทางคล้ายมีอาการทางประสาท
เหมือนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลตำรวจบอกนะ
ตำรวจมาเจอแล้วก็บอกลักษณะเขาว่าเป็นถึงเคยเห็นมาแล้ว
เป็นคนไม่มีญาติถามผู้เสียหายด้วยว่าจะเอาเรื่องไหม
ค่ะ นะคะถ้าจะเอาเรื่องก็จะลำบากยุ่งยากหน่อยนะ
เธอบอกว่าเนี่ยพอตำรวจพูดแบบนี้
สุดท้าย เธอก็ต้องยอมปล่อยตัวไป ซึ่งเจ้าหน้าที่รับปากว่าเดี๋ยวจะนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล อ๋อ
จะส่งตัวไปโรงพยาบาล ค่ะค่ะ
แต่เราดูแล้วหลายคนดูแล้วกังวลนะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้แสดงความกังวลถึงแนวทางการจัดการของเจ้าหน้าที่ว่าอยากให้ เด็ดขาดกว่านี้ อืม เออ
เพราะแค่ส่งไปโรงพยาบาลไม่นานจะถูกปล่อยออกมาหรือเปล่า ค่ะ
แล้วถ้าถูกปล่อยออกมาจะมาก่อเหตุซ้ำหรือเปล่า
แล้วถ้าเลวร้ายไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่การช่วยตัวเองแล้วล่ะ เออนั่นน่ะสิ
อาจจะถึงขั้นข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดล่วงละเมิดทางเพศได้หรือเปล่า ค่ะ
ปล่อยตัวไปง่ายบางทีมันก็ หนักใจเหมือนกัน
ทีนี้จะเข้าห้องน้ำนี่คือต้องไปเปิดดูทุกห้อง
ว่ามีใครอยู่ไหมต้องระวังทั้งข้างบนระวังทั้งข้างล่างเลยนะ
กว่าจะได้เข้าอะเนาะ เออนี่ดูดูจากสภาพห้องน้ำก็ก็เป็นห้องน้ำที่โอเคนะ ค่ะ
แต่ก็ยังมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ